งูกาบหมากหางนินคุณผู้ชมหายากจะสูญพันธุ์แล้วนี่นี่นี่นี่นี่สูงเข้าไปอีกสูงเข้าไปอีกนี่ครับ อ่านี่ครับ นาย มนัทวุฒินะครับนาย โอ้สีสวยเนาะ

ไปเจองูกับหมากหางนินสองตัว
นี่ดอมบอกว่าสีสวยอยากให้พี่เบิร์ตจับยืดให้ดู

ไม่ได้มันใกล้ศูนย์พันแล้ว

มันผสมพันธุ์กันอยู่นะดอมดูออกป่ะ

งูสายพันธุ์นี้ลำตัวมันจะสีขาวตลอดทั้งตัวครับ
หางและหัวจะมีเส้นสีดำ
นะครับเป็นงูหายากจะศูนย์พันธุ์อยู่แล้ว
จะมีเพียงผู้ที่เข้าไปสำรวจถ้ำเท่านั้น

งูทั้งสองตัวมันอยู่ในวัยเจริญพันธุ์โอ้ยเออดูดิมันลายอย่างนี้ดิ
เนี่ยฮะมีความยาวเกือบสองเมตรนะเจ้าของคลิปบอกอีกว่า
นะครับไม่ขอระบุชื่อถ้ำก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวกลัวงูมันจะได้รับอันตราย
เดี๋ยวใครจะมาจับไปขายในตลาดมืดไอ้คนชอบเลี้ยงสัตว์แปลกมันเยอะนะ
เป็นสัตว์สงวนคุ้มครองราคาสูงนะครับพวกนักล่าชอบมาจับมันไปขาย
มันเป็นงูไม่มีพิษนะแต่ผมก็ไม่จับอยู่ดีแหละนะ
นอกจากนี้นะครับงูกาบหมากหางนินยังถือเป็นงูในตำนานที่ชาวใต้เชื่อว่า
มันเป็นงูเฝ้าสมบัติครับคุณผู้ชมครับ
แหมเมื่อกี้ก็ขยี้ตาดูว่าเอ๊ะมันซ้อนกันสองตัวยังไง